นี้นะคะสองตายายสามีภรรยากันอายุแปดสิบสามปีทั้งคู่ค่ะ

ชาวบ้านคาดว่าน่าจะเป็นเพราะโควิดค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาไม่ได้ซีซัวพูดเองเออเองนะคะมีมูลค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ลูกชายและลูกสะพ้ายของคุณตาคุณยายเนี่ย
ป่วยเป็นโรคโควิดแต่คุณตาคุณยายเนี่ยคือ
ไม่ได้ตรวจเลยไม่รู้ไงคะว่าป่วยเป็นโรคโควิดหรือเปล่า
แต่ที่แน่ก่อนเสียชีวิตนะคะมีอาการป่วยมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว
และสุดท้ายท่านเสียชีวิตกอดกันเสียชีวิตค่ะ
บ้านพักที่ปฐุมธานีแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านทำไงก็ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ
แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโควิดชาวบ้านก็เลยเอาผ้าห่มนี่แหละค่ะ
เห็นไหมคะไปคลุมร่างของคุณตาคุณยายไว้แล้วเห็นไหมค
ดอกไม้ด้านบนวางดอกไม้เพื่อเป็นการเคารพศพแบบนั้นนะคะ
แล้วศพทั้งสองศพเนี่ยเพิ่งจะมีคนกู้ภัยมาเก็บไปเมื่อสามทุ่ม
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะนอนเสียชีวิตเกือบวันนะคะคุณผู้ชม
นี่อีกสองศพนะคะที่เสียชีวิตคาบ้านค่ะ
ฝ่ายคุณตาชื่อว่าคุณตาเอิบจำเรินใจ
ส่วนคุณยายชื่อว่าคุณยายลำพวนจำเรินใจค่ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณกลอยใจนะคะเป็นหลานของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าคุณตาเอิบเนี่ยแกมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคเกาต์
ส่วนคุณยายลำพวนค่ะเป็นโรคความดันโลหิตต่ำแล้วก็มดลูกไหล

แล้วสุดท้ายแล้วพอไม่สบายหนึ่งสัปดาห์
ตีสามเมื่อวานนี้ก็คือตีสามของสองกรกฎาคม
ฝ่ายคุณยายเสียชีวิตก่อน
ยังไม่ทันได้เก็บศพคุณยายเลยค่ะ
คุณตาก็มาเสียชีวิตตามไปติดประมาณบ่ายสองวันเดียวกันนะคะ

คือก่อนหน้านี้ไปแจ้งตำรวจที่สพคลองหลวงตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์มาตรวจสอบ
แต่รอแล้วรอเล่ารออยู่ทั้งวันแบบนั้นนะคะ

ก็ไม่มีใครเข้ามาตรวจสอบสักทีนะคะ
อีกศพหนึ่งตามไปติดก็คือคุณตา
เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าสองศพตายคาบ้านค่ะ
แกไม่สบายประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผมแล้วคุณยายเสียชีวิตประมาณตีสามของเมื่อคืน
ส่วนคุณตาเสียชีวิตประมาณบ่ายโมงของวันนี้
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่ตอนเช้าไปแจ้งความก็แล้ว
ไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยไม่มีใครกลับมารับศพเลย

แจ้งความที่สอนอสพคลองหลวงค่ะ
เขาบอกว่าจะประสานงานเจ้าหน้าที่ให้เข้ามารับให้เข้ามาดู
จะให้หมอมาพิสูจน์ว่าเป็นหรือไม่เป็น
ถ้าเป็นก็ต้องไปรับศพที่โรงพยาบาลกลับมา
ถ้าเป็นก็คือรับศพกลับมาไม่ได้เขาจะทำการเผาให้ทำให้
แต่จนป่านนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานใดเข้ามาเลย
เวลานี้ค่ะประมาณเนี่ยสองทุ่มแล้วยังไม่มีศพยังอยู่ในบ้าน
ยังไม่ได้ไปทำอะไรแม้แต่อย่างเดียว นี่นักข่าวของเราคุยกับคุณกลอยใจเนี่ยนะคะสองทุ่มเมื่อวานนี้
ที่ป่อเต็กตึงเนี่ยเข้าไปเก็บศพของคุณตาคุณยายแล้วนะคะสรุปแล้วเสียชีวิตไปทั้งหมดสิบแปดชั่วโมง
ก่อนที่จะไปเก็บศพนะคะแล้วก็นำศพทั้งสองเนี่ยไปสวอปนะคะ
รอดูวันนี้ว่าคุณตาคุณยายติดเชื้อโควิดหรือเปล่า
ส่วนใครที่เข้าใกล้คุณตาคุณยายก็จะกลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ
นี่คืออีกสองศพที่ตายอย่างโดดเดี่ยวที่คลองหนึ่งปฐุมธานีค่ะ